ช่วงนี้หลายคนอยู่บ้านหยุดอยู่บ้านพักเชื้อเพื่อชาติ
หรือว่าจะทำงานที่บ้านอะไรก็แล้วแต่แหละ
แต่แหมกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องอะค่ะ
มันหิวอะค่ะก็ไม่อยากออกไปหาอะไรทาน

เหมือนครอบครัวนี้เขาก็สั่งหมูกระทะมาทาน
ส่งอาหารก็มาส่งแต่ขากลับมาส่งแล้ว

มาฉกฉวยอะไรกลับไปแม่เจ็บใจเหลือเกิน

คุณผู้ชมดูนะภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
ภายในหอพักแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จับภาพได้ขณะที่พนักงานชายส่งอาหารของบริษัท
ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าหอพัก
แล้วก็นำอาหารไปส่งให้ลูกค้าภายในหอพัก

แต่พอส่งอาหารให้กับลูกค้าเสร็จปั๊บ
คุณค่อยดูพนักงานคนนี้

ฉกหมวกกันน็ อกค่ะ แล้ววิ่งเลยค่ะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเหรอคะ แล้ววิ่งเลย อ้าว
วิ่งด้วยความดีใจเหรอฮะได้หมวกกันน็อกไป
โมยค่ะขโมยหมวกกันน็อกที่เนี่ย
เจ้าของรถเขาแขวนไว้กับรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์เวลาจอดเรียงบางคนเขาก็เอาหมวกกันน็อกแขวนไว้นึกออกไหม
ราคาเป็นพันนะคะคุณ
ส่งของเสร็จไม่กลับมือเปล่าขโมยหมวกกันน็อกกลับไปด้วยอะ
แบบนี้มันไม่ได้นะคือหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายเขานำภาพจากกล้องวงจรปิด
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเขาเขียนไว้แบบนี้ อืม
แล้วชายคนนี้ที่มาส่งของขโมยหมวกกันน็อกราคาหลายพันบาท
ใครรู้จักชายคนนี้ช่วยบอกเขาทีตอนนี้กำลังไปแจ้งความ
แล้วมีหลักฐานหมดกล้องวงจรปิดก็จับได้แบบชัดเจนนะคะ
เขาสั่งหมูกระทะไปถ้าไม่นำหมวกกันน็อกมาคืน
จะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเขาบอกแบบนี้

เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำผู้โพสต์
ให้แจ้งทางศูนย์ใหญ่ให้ดำเนินการตามขั้นตอน

เสียชื่อบริษัทเขาทำให้เสียหาย
แล้วใครจะไว้วางใจบริษัทได้ถูกไหม

โดยทางศูนย์ก็ได้เข้ามาระงับสัญญาของพนักงานคนนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ติดต่อไปยังพนักงานแล้ว
แต่ยังติดต่อไม่ได้

หอบเอาหลักฐานเนี่ยค่ะเข้าไปแจ้งความเลยค่ะ ดีครับ
แล้วตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวแล้วด้วยนะคะ
แต่ล่าสุดพนักงานที่ขโมยหมวกกันน็อกไปเนี่ย
คนนี้ใช้คำว่าขโมยเลยละกัน

เอาหมวกกันน็อกมาวางคืนไว้ที่หน้าหอพัก
เธอโพสต์ว่าได้หมวกกันน็อกคืนแล้ว

แต่ถึงแม้ว่าจะนำทรัพย์สินมาคืนแล้ว
แต่ในทางกฎหมายมันเป็นคดีอาญาข้อหารักทรัพย์

ก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือความผิดที่เกิดขึ้นแล้ว
คุณขโมยนี่คือผิดแล้วต่อให้คุณจะเอามาคืนก็ตาม
หยิบไปวิ่งไปเลยแล้วก็เอามาคืนเจ้าของแล้วบอกว่า
ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้คือตอนแรกเจ้าของเขาโพสต์แล้ว
บอกว่าให้เอามาคืนไม่อย่างนั้นเขาจะดำเนินคดี
แล้วทางบริษัทก็ติดต่อไม่ได้เขาก็เลยไปแจ้งความ
พอเขาแจ้งความเรียบร้อยค่ะต่อให้คุณเอามาคืนเนี่ย
มันก็ยอมความกันไม่ได้ติดตามตัวนะโดนจับนะแบบนี้ข้อหา
ลักทรัพย์มีความผิดติดตัวไปเลยค่ะ
เออเป็นคนส่งอาหารดีไม่ชอบอยากเป็นโจร
บางทีอาจจะเป็นเสี้ยววินาทีแห่งความคิดนะ
ยังไงก็ขอให้มีสติแล้วกันจะได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ